ดู energy มากกว่านี้หน่อยได้ไหมกล้องนะ

เก้าสิบสอง เนี่ย พวกนักบาสที่เขาบอกว่าเปลี่ยนโลกอะยังเล่นกันอยู่

ไม่ก็สู้ไง เอ้าได้
พี่มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับทีมชาติอเมริกามาเล่าให้ฟังปะ

มือต้องทำท่าขนาดนี้ตลอดเลย
เทปแรกเนี่ยค่ะพี่ก้องตุ้ยท้องพี่ตั้มหนักมากเลย
เทปนี้เราจะแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยหน่อย
อันนี้มันแปลกนะพี่ คือถ้าฟุตบอลเนี่ยฟุตบอลโลกก็คือที่สุดละ

เขาให้ความสำคัญที่โอลิมปิกจริงจังเป็นพิเศษ

สมัยก่อนเนี่ยมันไม่อนุญาตให้เอานักกีฬาอาชีพมาเล่นนะ
ครับ อเมริกาก็จะต้องเอาแบบพวกเรียนมหาลัยหมดเลย แล้วแต่ว่าทำไมยุโรปมัน ครับ
ตอนนั้นผมอายุประมาณสักสิบนิดๆเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ใช่ใช่ ผมยังอยู่ชาติที่แล้วอยู่เลยนะ
ผมยังอยู่ชาติที่แล้วอยู่เลยนะ คุณผู้ชมก็ดูไว้แล้วกันครับ
นิตยสารก็ไม่ค่อยมี รายการ บาสเกตบอลที่มีจะเป็นตอนบ่ายวันอังคาร ทุกวัน นี้นะ
แตกตื่นกันมาก อเมริกาประกาศหลังจากที่เสียหน้าแพ้โซเวียต
ถ้าเกิดพูดหยาบๆไปนะ เดี๋ยวกูจะเอานักบาสที่แม่งเก่งที่สุดในโลก

เก้าสิบสอง เนี่ย พวกนักบาสที่เขาบอกว่าเปลี่ยนโลกอะ

หนึ่งคนที่ไม่ได้ไปในตอนนั้นเสียดายกันมาก
มีมึงก็ไม่มีกูแล้วแต่เลือกเลยใช่ไหม

ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โห
คือถ้าเกิดมึงตัดออกก็รับผิดชอบร่วมกันนะ
แต่ว่าตอนนั้นก็ถือว่าสุดยอดมากๆอยู่แล้ว
โอลิมปิกที่บาร์เซโลนามันยิ่งกว่า All Star อีกอะ
ผลการแข่งขันไม่ต้องนับเกมละสี่สิบแต้มเป็นพื้นฐาน

เมื่อโอลิมปิกทำไอ้ทีม ชาติที่มันคั่นกลางทุกสองปี อืม
มันก็ทำกลายเป็นว่า เก้าสิบสอง เก้าสิบสี่ เก้าสิบหก เก้าสิบแปด แล้วมา
สองพัน ไอ้พวกนักกีฬาเนี่ยอย่างแช็คเนี่ยแม่งต้องเล่นแทบทุกชุดเลย อืม

Star ก็เริ่มแบบอ้าวสำเร็จแล้วนี่

อเมริกาก็ไปแพ้อาร์เจนตินาปี เก้าสิบหก กับ
ปี เก้าสิบสอง เนี่ยมันมหาเทพไง

เมื่อเจอชุดที่มันกระท่อนกระแท่นไปเล่น

แล้วก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งที่กล้องทำเอาไว้

ปีนั้นก็เละเทะไม่ได้ชิงด้วยอะ

นั่นคือจุดที่ทำให้เกิดความหักเห
ขี้เบื่อง่ายแต่ก็หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรี
ความเจ็บปวดไม่ต่างจากปี แปดแปด

มันเลยทำให้พวกเขาเนี่ยรื้อโครงสร้างใหม่หมด

แต่ว่าเหมือนกับว่ามันยังไม่มีแบบ

มึงจะแวะเวกัสกินเหล้าเหรอ

ตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะไปเก็บตัวที่เวกัส
คนวัยชะกันห่างลูกเมีย

กลับมาถึงตีสามสี่สิบสโลสเลกันอยู่

กำลังมาเนี่ยออกมาเสร็จปุ๊บก็มีผู้ชายสูงประมาณสักหกฟุตเจ็ด
สะพายกระเป๋าไปแบบเออตัวเหงื่อซึม
เดินออกมาจากลิฟต์สวนออกไปปุ๊บไปไหนกันมา
เออเออเดี๋ยวไปข้างนอกมาเดี๋ยวขึ้นไปนอนละ
บรรยากาศเปลี่ยนเลยทุกคนก็หันไปมอง
เฮ้ย โคบี้แม่งลงมาซ้อมแล้ว อืม ใช่
คนหนึ่งในนั้นเดินเข้าไปดูอีกแป๊บนึงแบบใช่เหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
โคบี้ตัวเปียกหมดแล้วครับ อืมน้ำหก ใช่
แอร์เสีย หลัง จากนั้นก็เลยเป็นทำตามโคบี้หมด เปียกเหงื่อสิ มาก
ใช่ แล้วคิดดูนะ ไอ้คนที่พูดเนี่ยคือคริสพอลนะ อื
คือเมโลนะ คือเลบรอนเจมส์นะ อืม
โคบี้ไบรอันณตอนนั้นเนี่ยมันสุดขนาดไหนมันสุดขนาดไหน
ผมทันปี สองพันแปด ผมค่อนข้างจะรักชุดนี้
ถ้าเกิดถามผมนะ แน่นอนว่าผมรู้สึกฮือฮากับ เก้าสิบสอง
ไปบาร์เซโลน่าไงยุโรปก็ได้เห็นแบบเฮ้ยโอ้บาสเกตบอลเป็นอย่างนี้เหรอวะ
ตัวสเปนเองก็มีลีกที่แข็งแรงอยู่แล้วนะ ก็แบบโอ้แม่ง จริง โอ้โหเจอแบบมหาเทพอะ
ผมคงต้องเอา เก้าสิบสอง วางเอาไว้ก่อน
จริงๆส่วนส่วนตัวเมื่อแกะดูระบบการเล่นตัวผู้เล่นอย่างเงี้ย
ผมว่าปี สองพันแปด ไม่ว่าจะเป็น point guard เนี่ยมีเจสันคิดตัวเก๋าคุมเกมได้
มีคริสพอลมีเดรอนวิลเลียมตีโซนได้
มาใน เมื่อนายก้าวร้าวข้ามรุ่นแบบนี้ อ่า ผมเหรอ
สองพันแปด ใครอายุอ้ออสามสิบกดไลค์แต่เกิดกด love มาทางนี้ฮะ
เก้าสอง อมตะนิรันดร์การ ถ้าเกิดพูดกันแบบนี้
จุดเริ่มก็คล้ายกันความเอาจริงคือชาติที่ทนง
โดนตบหน้าไป ใช่แปดแปดยังแพ้แบบมีเหตุและผลคือ
แพ้เพราะมึงไม่ให้กูเอาตัวหลักๆไป แต่ไอ้สองพันแปดเนี่ย คือ แพ้
ไม่ได้เลยอะ แบบโอ้โหบริหารจัดการกันไม่ดีอะ มา นักกีฬาแบบอยากซุกแผ่นดินหนีอะ
กันในมุมไหนก่อนดี อ้าว ได้เลย ตัวผู้เล่นไหม เป็นตำแหน่ง point guard ว่ามา
ตัวจริงก็ต้องเป็นแมจิกจอห์นสันครับ คุณจะเอาอะไรมาสู้กับนักบาสมากพรสวรรค์ที่สุดในตำแหน่งนี้
ผมเนี่ยเจสันคิด ใช่เรียบเรียบ เจสันคิดคือตัวจริงของคุณ
แต่ว่าครบครบทุกอย่างจ่ายได้ยิงได้ป้องกันได้แล้ว ออกจากสต็อกตันก็น่าจะ
เจสันคิดนะในตำแหน่ง ในตำแหน่ง point guard นะเรื่องเรื่องการจ่ายบอลนะ อืม
จริงๆ ตรงนี้ผมว่าเป็นรองเป็น รองแต่ว่าในในการ์ดเชิงลึก เป็นรองครับอ่า
ผมผมชอบชุดนี้มากกว่าเดรอนวิลเลียมกับคริสพอลเนี่ย
เป็นการ์ดที่ตีโซนได้ดี ตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นเด็ก
แล้วเราก็รู้สึกเลยว่าไอ้สองคนนี้ต้องขึ้นมาเป็นระดับ top แน่
ตอนนั้นคริสพอโชกยัง ยังยังยังยังยัง

ตอนนี้ก็ยังไม่เคยนิ่งเลย เด็ก ของพี่ตัวสำรองใครชุดนั้น
นี่แหละเถียงกันให้ตายไปข้างหนึ่งเลยเออ

ถ้าคุณวัดกัน ลานจอดรถไทยรัฐ อืม
กว้างมาก มาเลย come on ด้วยอายุ สามสิบ เท่ากัน อืม
ทำไมจะไม่เก่งอะก็ในเมื่อมึงเอาตำราว่าแบบ

เล่นด้วยกันอยู่ก็ถามแบบที่น้าเอาขาแหย่ไปแล้วม้วนออกอะทำไง

เหมือนกับกล้วยเจ๋งที่แบบตกลงไปในถ้ำแล้วไป
เนี่ยไม่รู้จักแล้วใช่ป่ะ

ก๋วยเจ๋งเนี่ยหิวก๋วยจั๊บแล้วเนี่ย

มังกรหยกกูกลายเป็นก๋วยจั๊บไปแล้ว
แต่เมื่อต่อสู้กับชาวโลก

คู่ ต่อสู้มันกระจอกเกินกว่าจะมาพูดเปล่าวะเป็นตัวได้

ดีกว่าเอาได้มาว่ามา
ทำได้ทุกอย่าง เก่งมาก นี่คือเก่งแล้ว เหรอ
เก่งไม่เก่งมันต้องดูว่าคนรุ่นหลังพูดถึงเขาอย่างไร

คุณเคยได้รับการยกย่องว่านี่คือคนที่แม่นที่สุดเท่าที่โลกเคยมีหรือเปล่า
แล้วไงอะขนาดดาวยังสี่สิบแต้มเลยอะขนาด ขนาดเล่น เล่นกับใครล่ะคองโกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เล่นกับทีมหมูอ่ะจะเป็นสี่สิบนี่ไงอ๋อจะเอาอย่างงี้ใช่ไหมไม่ก็จู่ไง
คริสมาลิน แล้วคุณก็มีสกอตตี้พิพเพน มาเลยมึงเรียงมาเลยของมึง อืม อืม
สามคน อืม ของพี่อะมันได้แต่ยิง แต่พวกผมมาออลาวป้องกันก็ได้
เดี๋ยวอันนี้มึง เอ็น เอฟ แอล หรือเปล่าวะ ไม่แต่อันนี้เนี่ยเราพูดกันในความสมดุล
เกมรับด้วยอย่าลืม ว่าคนขาวสองคน ก็คนเดียวไง เออผม อะ ก็มีพี่เพ่นไง อ้าว
เมโลน้ำ พิงไง แล้ว แล้วจะสนใจทำไมถ้าเกิดว่าเรามี
ยอมยอมแพ้ไปแล้วนะตอนนี้ไม่ให้เหรอ คุณ ถ้าเกิดว่าคุณจะพูดเรื่องเกม
นักกีฬาหนึ่งคนช่วยคุณไม่ได้ คุณต้องดูว่าเรามีใคร อืม
เราถึงจะเลือกคนอื่นๆมา เราจะเลือกตำแหน่ง
ใต้แป้นเต็มไปหมดเลย ไม่ก็ต้องชนะเป็นตำแหน่งตำแหน่งไป
อ๋อไม่ตำแหน่งตำแหน่งไปเอาได้ ยังไงเถียงให้ตายกูก็ว่า

เอาแน่จริงไปเอา เกมมากดดิเออ อะ เอาไปดูคอมเมนต์แล้วกัน
เฮ้ย แบบนี้เนี่ยก่อนที่น้องจะคอมเมนต์ ให้คอมเมนต์เขาตัดสิน
แล้วใครที่ไหนมา จะคอมเมนต์ Larry Bird ล่ะ หาพวกอะ นี่ต้องลำบากเลยนะ
บอกว่า Larry Bird เก่งกว่าเยอะ เอาอย่างนี้ก็ได้ power forward เอาว่าไป อะ power forward ผมมี คาร์ลอสบูเซอร์ ตำนานที่ไม่ต้องพิสูจน์แล้ว
อ้าวไปเลย ก็แพ้เลย เฮ้ยยอมเลยเหรอ forward ตอนนั้นก็ทำแต้มมากที่สุด
เป็นอันดับที่สองในประวัติศาสตร์ ก็แพ้เลบรอนไง อืมแพ้ใคร อ่า
โอ้โหมึงอยู่นานน่ะ Karl Malone แล้วก็มี Charles Barkley อืม
ยอมยอม ยอมยอม เลย เออ ไม่มีเลยเหรอ จริงๆอะด้วยส่วนสูงของเลบอนอะ
กับคาร์มาโลนตัวเท่ากันนะครับ น้ำหนักผิดกันไม่เยอะ จริงเหรอ อื
แต่ว่ากล้ามออกคนละที่เลบอนเนี่ยแบบ lean ๆ เพียวๆใช่ป่ะ
แต่คามาโลน่ะแข็งแกร่งช่วงบนไม่ได้พูดเล่นนะไหล่เขาใหญ่กว่าหัวเขาจริงๆนะ
อืม คือแบบมาอย่างนี้เลยเคนชิโร่อะส่วนชาสวักนี่ก็คล้ายๆกัน
เล็กกว่าอีก พรสวรรค์พลัง กระโดด อะ แต่เล่นเหมือนคนตัวใหญ่ เออเอาเซนเตอร์มา
ก็ถือว่า dominate หนึ่งคน พี่อาจจะ bias กับเขานะ
ไม่รู้สึกว่าเขามีเกมรุกที่น่าประทับใจเลยอะตามมันต้องมีคนป้อนให้
ใช่ไหมไม่ได้แบบดูน่ากลัวว่าแบบโยนไปปุ๊บเข้าพื้นที่หกฟุตหน้าหัวแล้วหันไปเหมือนแชกอะ
มันหันหลังเล่นไม่ดี อืม ฮุกก็ไม่ชัวร์
หรือว่าพละกำลังจะเข้าไปก็ไม่ได้โดน ตีก็ยิงไม่ลง อืม แต่เกม
คริสบอสถอยมายิงไกลได้อย่างเงี้ย สุดท้ายมึงก็ต้องหวังพึ่ง bruiser กู
เรตติ้งด้วยเนี่ยมันไม่เห็นฝุ่นแล้วอะกระจอกมากกับดีมากแล้วอะ อืม
ไม่งั้นมันก็แบบเหมือน เออเหมือนเตะบอลคนละตีนอะเซนเตอร์ของผมก็กลางๆแพทริก มันก็ไม่สนุกอะนะ

เวนสันอะก็แชมป์เดียว วัดกันเรื่องของตัวผู้เล่น พูดอย่างไม่เกรงใจน้องเลยนะพี่ว่าของพี่เหนือ
มาเปรียบเทียบกับ สองพันแปด เหมือนกัน เขาไม่รู้หรอกว่า
มันจะชนะไม่ชนะแต่มันต้องสนุกมากๆแน่
ครับ และเขาเชื่อว่าเขาสู้ได้ ด้วยเหตุผลที่ว่า
ลูกบาสมีลูกเดียว ทีมพี่แม่งเก่งเต็มไปหมดเลย
ถ้าตอนสุดท้ายเนี่ยต้องการคนจบสกอร์ บอลจะอยู่ที่ใคร เฮ้ยแลร์รี่เบิร์ดไม่ได้อยาก อืม จอร์แดน
มีโค้ชเคอยู่ จะปรับหมากให้สู้กับเก้าสองได้ อ๋อแล้วของคุณเอาใครยิงไง
ทีมเวิร์กไง ไม่ได้มาเห็นกับตัวเล่นคนเดียว อ๋อ
อันนี้ไม่มีทางเลยอะไอเลบอนก็โชก เมโลก็โชก อ่า
แผนของโค้ชเคมึงคือโคเบ้ อ้าวก็เก่งกว่าจอร์แดนอีก
ไม่แน่ว่ะ ไม่ ไม่ไม่ใช่ อ้าวอะไรนี่ผิดคำ พูดนะ นี่นี่
โดนหัวงูกัดคอแล้วนะ ไม่ไม่เห็นไหมฮะ
คนเราครับพอคิดว่าเหมือนสู้ได้เนี่ยก็จะเสียงดังฟังก่อนไอ้น้อง
ในภาพรวมผมยืนยันว่าโคบี้เก่งกว่า แต่ถ้าวิกฤตกับวิกฤตเจอกัน อ่า
ไม่แน่ว่ะ ถ้าเราเป็นโค้ชแล้วเราสามารถเอา เก้าสิบสอง กับ สองพันแปด
ขยำรวมกันได้เนี่ย ถ้าเกิดว่าตามสองครองบอลเจ็ดวิ โอ้โห
ห้าคนที่จะลงไปคุณเอาใครลงบ้าง อ้าวก็ก็โอเค แลร์รี่เบิร์ด
วิคือไม่กะ rebound แล้วถูกป่ะ เออ มหัศจรรย์เท่านั้น
ไม่มีเลบอน ไม่มีเลบอน
เอามาทำไม เล่นตัวเองทำไมเนี่ย
Play สุดท้ายเนี่ยโคบี้กับจอร์แดนเราจะเรียกให้ใครยิงวะ

คำตอบเดียวดิมีแฟนทีละสองคนได้ไหมล่ะ

พี่ตั้มเลือกจอแดน อันนี้ก็โคบี้
ของพี่ก็อาจจะทำให้คนรุ่นนี้ไปลองดูซิรุ่นนู้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ผมจะเชื่อเรื่องของคนรุ่นใหม่จะเก่งกว่าคนรุ่นเก่านะ
เมื่อคุณวัดด้วยอายุเท่ากัน แต่มันพิสูจน์ไม่ได้นะ อืม

อี พี นี้จบไงดีให้เขาตัดสินไหม

เพราะผมชนะคุณผมก็ค่าตัวเท่าเดิม
ผมชนะพี่ก็ดูก้าวร้าวอยู่ดี
ลองส่งมาได้นะครับว่าอยากจะได้เรื่องแบบไหนต่อไป
ชอบกล้องก็ด่ามันเข้าไป